เรามาดูนะครับกรณีที่ผู้หญิงชาวบุรีรำนะฮะ
ผู้หญิงชาวบุรีรำโอ้เธอช้ำใจมาก
สามีนะครับสามีไปทำงานที่ไต้หวันกลับมาแล้วไปเกาหลีใหม่
ไปเกาหลีคราวนี้ก็ส่งเงินกลับมาให้เมียครับ

แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชม ตอนจะกลับ
กลับมาเนี่ยกลับมาบอกว่ามามีเมียที่เมืองไทยกลับมาแล้วมีนะ
มีคนใหม่ แต่ที่สำคัญคือ
เรื่องของเงินที่ส่งมาขอคืนนะ
เจ็ดแสนกว่าบาทนะคุณผู้ชมคุณพระราพร

พี่น้อยฮะ พี่น้อย นางสาวตรีรกาแสนคนึงหรือว่าน้อย
บลละลวดอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำร้องต่อผู้สื่อข่าวนะครับ
เพื่อขอความเป็นธรรมหลังจากถูกสามีแจ้งจับ
ข้อหายักยอกทรัพย์แล้วก็เรียกเงินที่ส่งเสีย
เลี้ยงดูกันมาหลายปีนะคืนนะครับเธอบอกว่าปีสองพันร้อยหกสิบครับ
แต่งงานกับนายนิกรทิพย์กระโทกหรือว่าคุณกรอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันมีการจัดงานแต่งสินสอดในสองแสนทองสี่บาทนะ
แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับแล้วก็นำสินสอดนะครับ
ไปดาวน์รถกระบะมาหนึ่งคันนะครับรถกระบะเป็นชื่อสามีฮะ
สองพันร้อยหกสิบเอ็ด ครับสามีไปทำงานไต้หวันไม่กี่เดือนก็กลับ
กลับมาเสร็จปั๊บนะครับก็ไปทำงานที่เกาหลี
ไปเกาหลีนะครับคุณผู้ชมสามีก็ส่งเงินมาให้ทุกเดือน
เดือนละสามหมื่นสี่หมื่นเพื่อใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วก็ส่งค่างวดรถด้วยนะเดือนละ แปดพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท
ต่อมาปีสองพันหกสิบสี่สามีเธอบอกว่าแม่สามีเปลี่ยนไป
ไม่ส่งเงินแล้วบอกเธอต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกันนะ
แล้วเดี๋ยวฉันจะกลับไปเอารถกระบะคืนด้วยนะครับ
จากนั้นปีสองพันร้อยหกสิบห้าครับสามีกลับจากต่างประเทศ
เธอเข้าใจว่านะครับกลับมากับแฟนใหม่
แล้วไปอยู่ด้วยกันที่สกลนคร
กระทั่งวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยต้นเดือนเนี่ยนะครับ
ถูกหมายเรียกจากสพชำนิเนื่องจากสามีไปแจ้งความนะครับ
ข้อหายักยอกทรัพย์ แล้วก็เรียกร้องเงินที่ส่งมาทุกเดือนเนี่ย
สามสิบเจ็ด ครั้งที่ส่งมารวมเป็นเงิน เจ็ดหมื่น
ขออภัยครับ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทคืน
เธอบอกเธองงอะแล้วไปต่อไม่เป็นเลยนะครับ

ใครมีความรู้ด้านกฎหมายเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหม

คือเหมือนยักยอกทรัพย์อะค่ะ เหมือนส่งเขาอ้างเหมือนว่าให้เราเก็บเงินให้เขาแต่ที่จริงเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าส่งให้แล้วก็ใช้อะไรก็ใช้ไป ใช่จ่ายตลอดตั้งแต่งวดแรกยันงวดที่สี่สิบกว่า รถให้ ไปฟังฝ่ายชายกันบ้างครับ
คุณผู้ชมไปฟังฝ่ายชายกันบ้างนายนิกรทิพย์กระโทกเนี่ยเปิดใจถึงสา
เหตุที่ไปแจ้งความกับอดีตภรรยาโดยอ้างว่า
สัญญาอะไรกันไว้คือฝ่ายชายอ้างบอกว่า
ผมต้องใช้คำว่าอ้างนะพี่กรนะ

เงินที่ส่งมาเดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น ให้จ่ายค่างวด แปดพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท แปดพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท
ใช่ไหม แล้วอีกสองหมื่นให้เข้าบัญชีฝากลืมเอาไว้
เหลือเท่าไหร่เนี่ยให้เธอใช้ส่วนตัว นี่ที่ฝ่ายชายอ้าง
แต่ว่าพอเขากลับมาที่ประเทศไทยกลับมาที่เมืองไทยปั๊บ
ทำไมไม่เจอเงินที่บอกให้ฝากลืมเอาไว้อะ
เพราะถ้าฝากไว้เนี่ยนะครับมันจะน่าจะอยู่ที่เจ็ดแสนสี่หมื่นบาทเนี่ย
ส่วนสาเหตุที่เลิกกันนะเพราะว่าพี่ผู้ชายบอกว่า
หลังจากไปทำงานแล้วแม่ ไปยังไม่ถึงปี
เขารู้สึกรักแคะรักคาย ว่าภรรยาไปมีผู้ชายคนใหม่
ก็เลยให้ญาติไปตามเอารถคืนแล้วบอกตัดความสัมพันธ์
ส่วนภรรยาใหม่ที่เจอเนี่ยไม่ได้มีมาจากที่นู่น
นะครับไม่ใช่มีเมียใหม่กลับมาจากที่นู่นนี่กลับมาเพิ่งเจอกันแล้วตกลงกินอยู่กันอยู่กินกันแล้ว ส่งเงินมาใช่ไหม คือมาเข้าบัญชีของผม แล้วให้ให้เขาน่ะเก็บไว้ให้ผมเดือนละ สองหมื่น ครับ ครับขอให้เก็บให้เดือนละสองหมื่น ครับ อ่า เอาเงิน
ให้เก็บเดือนละสองหมื่นกี่งวดพี่ กี่งวด ครับ ก็ทั้งหมดที่ผมส่งมา
ตอนนั้นในช่วงสามไอ้ห้าปีที่แล้วเนาะ เริ่มต้นมาสามปี ครับ
ก็เป็นสามปีอะคือสามสิบเจ็ดเดือน อ๋อสามสิบเจ็ดเดือนเขาเขาให้เหตุผลว่ายังไง
เขาบอกว่าผมไม่ได้บอกว่าให้กิน ผู้สื่อข่าวกลับไปเลยไปถามพี่
พี่ตีรการนะ ไปถามว่าพี่จริงไหมที่ฝ่ายชายพูดโอ้ไม่จริงอะ
ไม่เคยบอกแบบนี้เลยที่ว่าจะให้ใส่บัญชีเดือนละสองหมื่นอะ
บอกแค่ว่าให้เอาเงินไปจ่ายค่างวดรถแล้วทั้งที่เหลือก็ใช้จ่ายในครอบครัว
เอาล่ะมาดูด้านกฎหมายสิคุณผู้ชมทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับประธานเครือข่าย
ทนายคลายทุกข์ท่านให้ความเห็นกรณีบอกว่าแยกเป็นสองส่วนนะ
กรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันกรณีแรกคือการส่งเงินให้ใช้จ่ายแบบนี้
ถือเป็นการอุปการะเลี้ยงดูโดยเสน่หา
กรณีที่สองหากมีการทำข้อตกลงกันชัดเจน
โดยระบุว่าต้องการให้อีกฝ่ายเก็บเงินไว้ให้
และห้ามนำไปใช้แต่อีกฝ่ายฝ่าฝืน
ก็จะเข้าข่ายฐานยักยอกทรัพย์ครับ
ว่ามีการทำสัญญาตกลงกันไว้ชัดเจนหรือไม่
เพราะหากไม่มีก็จะเป็นการให้โดยเสน่หา

แล้วย้ำด้วยว่าคดีนี้มันละเอียดอ่อน

ฟังเสียงทนายสักนิดนะครับ เงินที่สามีส่งให้เมียทุกเดือนเนี่ยเอาไปใช้จ่ายไปจ่ายค่างวดอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นลักษณะการอุป
ไว้ในบัญชีนะห้ามนำไปใช้

ให้เก็บเก็บไว้ห้ามไปใช้

ถ้าเอาไปใช้เนี่ยมันจะกลายเป็นเบียดบัง
ประเด็นมันก็ต้องดูว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนไหมมันมีข้อตกลงชัดเจนไหมว่าเงินเนี่ยต้องเก็บ
ไว้เดือนละเท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ยสองหมื่นหรืออะไรเนี่ยมีไหมถ้า
มีมันก็เป็นลักษณะของการอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาแบบนอกสมรส
ถ้าเป็นการให้โดยเสน่หามันก็ไม่ใช่การยักยอกครับ นี่แหละค่ะยังเป็นเรื่องที่ยังต้องหาข้อตกลงกันอยู่นะคะ